ส่วนเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าแล้วจับคนร้ายได้แล้วที่เมื่อวานเล่าไป
ว่ามีเด็กนักเรียนชั้นมหกเขาไปเรียนพิเศษที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวแถวงามวงวาน
เรียนเสร็จกำลังจะเดินออกมาปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงไปล็อกคอ
อีกคนนึงมาจี้บังคับให้ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วยคือให้โทรบอกพ่อแม่
โอนเงินมาให้หน่อยสี่พันครับแล้วไอ้คนร้ายก็บังคับให้น้องกดเงินให้มันสี่พัน
แล้วมันก็เอาเงินของน้องไปด้วยอีกสามร้อยได้ไปสี่พันสามอะ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างสรรพสินค้าบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
นี่ตอนล็อกคอไป ใช่ช่วงเย็นหกธันวาคมนะครับนี่ค่ะคือในห้างมีคนนึง
เดี๋ยวออกมาที่ลานจอดรถมีอีกคนนึงครับ
หลังเกิดเหตุคุณพ่อของน้องก็ไปแจ้งความเอาไว้นะคะคุณพ่อสำราญอายุห้าสิบ
ไปแจ้งความที่สพเมืองนนทบุรีบอกว่าลูกชายถูกคนร้ายเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนนึงไปล็อกคอ
นี่ออกมาแล้วนี่ แล้วก็พูดว่าอย่าขัดขืนมีปืนแล้วพาออกมาที่ด้านหลังห้างเป็นลานจอดรถนะคะ
พอมาถึงลานจอดรถมีคนร้ายอีกคนนึง คนนี้ผมสั้นเกลียนอ้างว่าเป็นทหารด้วย
ขี่รถจักรยานยนต์ลายลายสีเหลืองมารับพาไปซอยงามวงวานสิบแปด ไปจอดรถใกล้กับสนามฟุตบอล ครับ
นี่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป แล้วก็ให้น้องนักเรียนชั้นมหกเนี่ยโทรหาพ่อ ให้พ่อโอนเงินมาให้สี่พัน
ก็เลยได้เงินไปสี่พันและที่น้องเขามีติดตัวอยู่อีกสามร้อยมันก็เอาเงินของน้องเข้าไปอีกสามร้อย
พอได้เงินเสร็จคนร้ายก็พาน้องไปปล่อยทิ้งไว้ที่สารากลางจังหวัดนนทบุรี
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปตำรวจทำงานไวได้คนร้ายแล้วค่ะ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับนะคะ
แล้วก็ เมื่อวานนี้ตีสองไปจับนายวินิตจันนิเวศอายุยี่สิบหกค่ะ
นายวินิตเนี่ยไปจับได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันถนนงามวงวาน
และอีกคนนึงค่ะที่จับได้ สิบเอกโชคชัยนามูลน้อยอายุยี่สิบหกปี
คนนี้เป็นทหารที่น้องบอกว่าผมเกลียนมีรถจักรยานยนต์บังคับน้องขึ้นรถไปกดเงิน
แล้วก็เป็นทหารจริงเนี่ยเป็นทหารสื่อสาร
ไปจับได้ที่ห้องเช่าซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่จับได้สองคนนะคะ
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็แถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้นะคะ
คนนี้รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแล้วที่น่ากลัวก็คือ
รับสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้วตั้งหลายครั้งแน่โอ้โหแล้วก็แบบนี้แหละ
พฤติกรรมแบบนี้ตั้งหลายครั้งแล้วครับนายวินิตหนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไปล็อกคอเป็นล็อกคอน้องนักเรียนชั้นมหกนะคะ
คอจากด้านหลังอาศัยจังหวะที่น้องเขาเผลอ
สาเหตุที่ทำอ้างว่าอยากจะได้เงินเพื่อจะเดินทางกลับบ้านที่มหาชัยสมุทรสาคร
ส่วนสิบเอกโชคชัยผู้ต้องหาอีกคนติดหนี้คาราโอเกะอยู่หมื่นนึง
ก็เลยอยากจะได้เงิน เอาไปเที่ยวคาราโอเกะมา
ใช่ก็บอกว่าพอก่อเหตุปุ๊บก็เอาเงินส่วนหนึ่งแบ่งให้สิบเอกโชคชัย
แล้วก็ตัวเองก็เหลือเงินส่วนหนึ่งก็แยกย้ายกันหลบหนีไป
ก็พาทั้งสองคนไปทำแผนนะคะครับจุดที่เลือกเหยื่อ

ทำแผนเสร็จก็พาไปที่ห้องคุมขังสพเมืองนนทบุรีนะคะ

มีแม่ของสิบเอกโชคชัยหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะไปที่โรงพัก
เอาอาหารเอาน้ำไปเยี่ยม
แล้วแม่ก็บอกว่า เบื่อประโยคนี้เหมือนกันนะขออภัยคุณผู้ชม

ไม่เคยมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยหรือไปขู่ชิงทรัพย์หรือไปก่อเหตุอะไรแบบนี้กับใครเลย
แต่ต้องมาก่อเหตุนี้ก็เพราะ

นายวินิตเพื่อนชวน
ก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนไม่ดีพาให้ไปก่อเหตุไม่ดีก็เลยตกกระดายพลอยโจร
ก็เลยต้องร่วมกันก่อเหตุไปด้วยอะ
ไม่ได้เกเลส่วนไอ้นี่เนี่ยมันเล่ร่อนไปทั่ว มันไปหาคนนู้นคนนี้มันไปทั่วแต่สุดท้ายมันมาอยู่กับเราเนี่ยมันมาซวยอยู่กับเราเนี่ยมันพาเราซวย เราเรารู้ทันมันแล้วแต่ทีนี้เรา เราก็กันมันออกไปแล้วหางานให้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้มาเกี่ยวกับเราแล้วแต่ลูกเรานี่ไงมันมีขาเนี่ยมันว่าเฮ้ยมึงออกมาหากูหน่อยมันอาจจะมาอย่างนั้น
แต่ถ้าได้เจตนาที่ว่าจะให้ออกมาหา ชี้ชิงวิ่งราวเนี่ย

ก็คือแม่จะบอกว่าเหมือนว่าลูกชายเหมือนตกกระดายพลอยตกกระดายพลอยโจรคือ
ตกกระดายพลอยโจรค่ะเพราะว่าพ่อเพื่อนพ่อเพื่อน
แม่ก็ต้องยอมรับว่าตัวแม่เนี่ยไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลา
ใช่ไหมเพื่อนลูกแม่บอกว่าเนี่ยก็
ลูกแม่ก็ต้องไปคบเพื่อนดี
ก็นี่ไงก็คือคบคนพานพานพาไปหาผิด
ก็ต้องไปคบเพื่อนดีไงใช่ไหมเป็นทหารก็ต้องคบเพื่อนที่เขามีวิชาความรู้รับราชการไว้ด้วยกัน
ก็ไปคบคนอย่างนี้ไงแม่จะไปโทษใคร

พอกันทั้งคู่คู่นี้คือจะไปโทษใครโทษเพื่อนไม่ได้หรอกก็ร่วมกันก่อเหตุอะ
ตำรวจแจ้งสองข้อหานะคะทั้งคู่นะคะ
ร่วมกันชิงทรัพย์ผู้อื่นร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปี
เสียจากปีดามันดาก็นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนน้องน้องหนูก็ระมัดระวังตัวด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่เดินอยู่ในห้างกลางวันแสกแท้ ใช่ค่ะ
มันยังมาจี้บังคับขึ้นรถไปเลยอะค่ะ ล็อกตัวไปเลยอะนะครับ